ที่นครศรีธรรมราชค่ะมีนักธุรกิจชาวฟินแลนด์นะคะอายุห้าสิบสองปีเป็นผู้ชายเขาถูกคนร้ายสามคนบุกเข้าไปทำร้ายร่างกายแล้วก็ปาดคอจนบาดเจ็บสาหัสนะคะแล้วก็ขโมยทรัพย์สินเป็นเงินสดสองแสนห้าหมื่นบาทไปด้วยอืมนักธุรกิจหนุ่มชาวฟินแลนด์คนนี้เนี่ยนะคะเขามีภรรยาเป็นคนไทยเขาก็ซื้อบ้านซื้อรถในชื่อของภรรยาครับแต่ก่อนหน้านี้ค
กลับไปอยู่ที่ฟินแลนด์หกเดือนคือครึ่งปีไม่ได้กลับมาเลย ล่าสุดกลับมาบ้านที่ซื้อเอาไว้ปิดประกาศขายหน้าบ้านล็อกกุญแจอยู่
เขาก็เลยไปจ้างช่างมาตัดกุญแจเขาเข้าไปในบ้านข้าวของเครื่องใช้หายไปหมด
และรถที่ซื้อให้ในชื่อของภรรยาก็ไม่อยู่ด้วยเขาไปแจ้งความกับตำรวจนะตอนแรกอะ
ตำรวจก็เลยเรียกภรรยามาคุยตอนแรกเขานึกว่าเป็นแผนของภรรยา
ภรรยาไม่มาให้น้องชายมาแล้วก็ตกลงกันว่าอะไอ้เรื่องรถเนี่ย
เดี๋ยวน้องชายภรรยาขอซื้อคืนแล้วกันสองแสนห้าหมื่นบาทก็ให้เงินไป
ตกลงกันจบที่โรงพักตอนกลางวันตอนกลางคืนเกิดเหตุเลยอะค่ะ

เรียบร้อยเขาก็เลยมีเงินสดสองแสนห้าอยู่ที่ตัวไงอืม
พอตอนกลางคืนอยู่ดีมีคนร้ายสามคนบุกเข้าไปทำร้ายแล้วก็เนี่ย

เขาก็เลยเอ๊ะภรรยามีส่วนรู้เห็นหรือเปล่า

ภรรยาออกมาบอกว่าไม่เกี่ยวนี่ก็มาเฝ้าเนี่ย

และตำรวจบอกว่าจับคนร้ายได้แล้วสองนะคะ

ช่วงประมาณสองทุ่มครึ่งสิบสองตุลาคมค่ะ
ตำรวจภูทรเมืองนครศรีธรรมราชไปตรวจสอบนะคะ
ที่บ้านหลังนี้อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง

ที่ใกล้ประตูหน้าบ้านก็มีนายติโมไอนาริพาติเนนอายุห้าสิบสองปี
เป็นนักธุรกิจชาวฟินแลนด์ถูกมีดปาดคอค่ะบาดเจ็บสาหัสนะคะ
กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
นายสมพงษ์เหมือนเพชรอายุหกสิบปีซึ่งบ้านอยู่ใกล้ๆกันกับบ้านหลังที่เกิดเหตุนะคะเขา
เล่าให้ฟังว่านายติโมคนเจ็บวิ่งโป๊มาเลยไม่แต่งตัวไม่ใส่อะไรเลยนะคะวิ่งโป๊มาเลือดท่วมตัวเลยมาขอความช่วยเหลือ แล้วเขาก็บอกว่ามีคนร้ายเป็นผู้ชายสามคนบุกเข้าไปในบ้านเอามีดทำร้ายจนบาดเจ็บ
ถามว่าเป็นอะไรเขาก็บอกว่าเออโดนทำร้ายมาอย่างเงี้ย เขาพูดภาษาภาษา อังกฤษเหรอคะภาษา ไทยภาษา ไทยครับ ภาษาไทย ครับแต่ว่าก็ต้องพยายามจับความนะเพราะเขาพูด เขาพูดแบบฝรั่งพูดไทย ครับขอความ ช่วยเหลือ คือเหมือนให้ช่วยด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะบาดแผลใหญ่ไหมคะอาจารย์ มีรอยสองรอยเป็นแต่ไม่แน่ใจว่าลึกขนาดไหน
สองรอยตรงตรงที่คอ แล้วก็ต้องไปหาเสื้อผ้ามาให้เขาใส่
กางเกงมาใส่เอาผ้ามามาเช็ดเลือดมาดูแผลเขา
แล้วก็เรียกมูลนิธิมา ตำรวจสอบปากคำเพื่อนบ้านนะคะ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าตัวคนเจ็บอะค่ะ
เป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ มีอาคารให้เช่าอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์
แล้วก็มาแต่งงานกับภรรยาชาวไทยที่นครศรีธรรมราชมีลูกด้วยกันหนึ่งคน
ซื้อบ้านหลังที่เกิดเหตุให้กับภรรยาก่อนหน้านี้คนเจ็บก็เดินทางไปไปมามานะคะ
ฟินแลนด์กับไทยแล้วก็เพิ่งเดินทางกลับมาเมื่อสองสามวันก่อนนี้เอง
อย่างที่เล่าคุณผู้ชมไปพอมาถึงบ้านหลังที่ซื้อให้ภรรยา
อ้าวมีป้ายติดอยู่หน้าบ้านว่าขายบ้าน ครับ
ประตูก่อนล็อกเข้าบ้านไม่ได้ก็ไปเรียกช่างมาตัดกุญแจเข้าไป
ข้าวของในบ้านถูกขนย้ายไปเกือบหมดรถกระบะหนึ่งคัน
รถจักรยานยนต์หนึ่งคันก็ไม่อยู่ก็เลยไปแจ้งความ
กับตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชตำรวจก็ประสานให้ภรรยามาเจรจา
แต่ภรรยาไม่มาส่งน้องชายมาแล้วก็ตกลงกันว่า
งั้นรถที่ไม่อยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวจ่ายเงินให้ก็แล้วกัน
สองแสนห้าหมื่นบาทตอนแรกเขาบอกว่าเขาขอมากกว่านั้น
แต่ก็ต่อรองกันจนเหลือสองแสนห้านะ ตัวคนเจ็บเขาก็เลยมีเงินสดสองแสนห้าหมื่นบาท
กลับบ้านไปไงเขาก็ตกลงกันจ่ายเงินกันที่โรงพักนะ
จ่ายเงินต่อหน้าตำรวจเลย ใช่นี่คือช่วงกลางวันนะครับ
พอกลางคืนวันเดียวกันคนร้ายบุกเข้าไปเลยอะค่ะ
เอาเงินสดสองแสนห้าหมื่นบาทไปด้วยเลยอะค่ะ โอ้มันก็ถูกอดมองไม่ได้นะ
ใช่ไงว่าใครจะไปรู้ล่ะว่าเขามีเงินสองแสนห้านอกจาก
เพิ่งจ่ายเงินกันเมื่อกลางวัน ถูกเราก็เลยส่งคุณระวีการแก้ววิจิต
นักข่าวของเราไปคุยกับภรรยาของนายติโมคนเจ็บอืม
ไปคุยกับน้องชายภรรยาที่จ่ายเงินไปสองแสนห้าค่ารถนะคะครับ
เธอบอกว่าเธอก็ไปโรงพยาบาลนะไปเฝ้านายติโมนะ
ตอนนี้อาการก็ดีขึ้นพ้นขีดอันตรายแล้วภรรยาเปิดใจกับเราแบบนี้นะคะว่า
ความจริงแล้วตัวเธอกับนายติโมถือว่าเป็นอดีตสามีไปแล้วค่ะเพราะหย่ากันมาสามปีแล้ว
อ๋อนานแล้วนี่ แต่ยังมีปัญหาอื่นอื่นอยู่ตามภาษาสามีพระยาที่หย่ากันมันก็อาจจะมี
เรื่องคาราคาซังอะไรกันอยู่อะค่ะโดยเฉพาะเรื่องรถอันนี้เป็นหนึ่งปัญหา
ตอนแรกรถเป็นชื่อของภรรยา แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นชื่อของนายติโมอดีตสามี
ครับ แต่พอนายติโมกลับไปฟินแลนด์รถคันนี้ไม่ได้ใช้
ก็ตกลงกันว่าจะขายให้กับน้องชายของภรรยา สองแสนเจ็ดหมื่น บาท
แต่ก็ต่อรองกันเหลือสองแสนห้าหมื่นบาทแล้วการที่นายติโมกลับมาเมืองไทยในครั้งนี้
ก็จะมาตกลงเรื่องของการซื้อขายรถนี่แหละ แล้วที่นายติโมอดีตสามีถึงขั้นไปแจ้งความ
ก็เพราะว่าเขาอยากจะได้เงินค่ารถไอ้สองแสนห้า ครับ
ซึ่งอดีตสามีพยายามติดต่อภรรยาแต่ติดต่อไม่ได้ก็ขอให้เพื่อนบ้านไปเรียกช่างมา
ปลดกุญแจที่ล็อกรั้วบ้านออกยืนยันว่าเธอไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องที่นายติโมอดีตสามี
ฟินแลนด์ถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็ถูกปล้นทรัพย์นะคะ
นายติโมเล่าให้เธอฟังตอนอยู่โรงพยาบาลด้วยซ้ำว่าสงสัยบุคคลที่สาม
ที่รู้เรื่องการขายรถจนได้เงินมาสองแสนห้าหมื่นบาทคาดว่าคนร้ายน่าจะหวัง
เงินสดสองแสนห้าหมื่นบาทนี่แหละอยากจะได้เงินตรงนี้นะคะ
พอสามีเล่าว่าเขามาเห็นมาเห็นเงินวางกองอยู่ประมาณนั้น
คิดว่าชิงทรัพย์ ชิงทรัพย์แน่นอนที่มาเป็นคนพูดว่า
คุณจะเอาอะไรก็เอาไปอย่าทำฉันตายเขาจะมาขายรถแต่ว่าเรื่องรถเนี่ย
ตกลงกับพี่ประมาณเกือบปีกว่าแล้วแหละเขาต้องการจะขายสองแสนเจ็ด
และทีเนี้ยพี่อะ ตกลงกันเรียบร้อยแต่หมายถึงว่า
ก็ยังไม่ได้โอนอะไรให้เขาเพราะว่าเขาเอาเล่มไปใช่ไหมคะ
แล้วทีนี้เขาก็มาเพื่อจุดประสงค์นี้เฉยเฉยพอมาถึงสถานพอมาถึงปุ๊บ
เขาก็ไม่ได้โทรบอกพี่วันนั้น แล้วทีนี้เขาก็ไปแจ้งความที่ที่ที่สพใช่ไหม
แล้วทีนี้ก็พี่ก็เลยให้น้องเอาเอาเงินมาให้ที่นั่นมันการที่เขาไปแจ้งความว่า
ว่าพี่เอารถไปใช่ไหมมันมันจะง่ายมันจะเร็วต่อการที่ว่าจะได้เงิน
เขาก็จะกลับเพราะว่าเขามีเปรนมาแค่อาทิตย์เดียว
นักข่าวไม่ได้มาถามพี่หรือถามติโมแต่ไปเอาไปเอาแค่ข้อมูลจากว่า
ตีมัวไปแจ้งความอย่างนี้อย่างนู้นจริงจริงมันมีการตกลงกันเรียบร้อย

อืมภรรยาบอกว่าเขาตกลงกันเรียบร้อยรู้เรื่องกันภายในครอบครัว
ครับที่ไปแจ้งความก็แค่เพราะว่าติดต่อภรรยาไม่ได้
แล้วก็อยากจะได้เงินค่ารถสองแสนห้าหมื่นบาทส่วนน้องชายของภรรยาเนี่ยค่ะ
คนที่ไปตกลงเจรจากับนายติโมที่โรงพักแล้วก็เป็นเงิน
เป็นคนจ่ายเงินสองแสนห้าหมื่นบาทให้เนี่ยนะเขาก็บอกว่าจริงจริงแล้ว
เรื่องทั้งหมดมันเป็นเรื่องระหว่างสามีภรรยาเขาไม่เกี่ยว
เขาแค่ไปเจรจาให้แล้วก็ไปจ่ายเงินน่ะนะคะกระแสข่าวก่อนหน้านี้ก็ยอมรับว่า
กระทบกับตัวเขาและพี่สาวมากเพราะว่าถูกมองว่าเอ๊ะเกี่ยวหรือเปล่า
ครับเป็นผู้ต้องสงสัยหรือเปล่าเขาบอกว่าอยากจะให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนนะคะ
คนพูดปากต่อปากคือพูดกันไปเรื่อย
จากทั้งการงานการอะไรคือการใช้ชีวิตประจำวันของเรา
กลับกลายเป็นว่าจากการที่ว่าเราอยู่แบบสบาย
เราไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครกับผลว่าคนอื่นผู้อื่นเขามองเราในแง่ที่ไม่ดี
อืมนั่นแหละผมก็เลยอยากให้สื่อที่จะลงข่าวในข้อนี้คือ
ให้หาข้อมูลข้อเท็จจริงให้มันจริงก่อนคุยกันได้หมดทุกอย่างอืม
พี่สาวก็คุยได้ทุกอย่างเหมือนวันนี้ก็ซื้อพิซซ่าไปให้เขากิน
พี่สาวผมก็ไปดูแล เมื่อวานก็ไปเราไปเฝ้ากันทั้งวัน
วันนี้ก็ไปเนี่ยเพิ่งกลับจากโรงพยาบาลอืม
มันไม่ได้มีความขัดแย้งถึงขั้นที่จะมาทำร้ายร่างกายหรือว่า ประทุษร้ายหรือว่าการที่ว่าทำให้การเสียชีวิต
หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการทำให้ผู้อื่นได้เกิดความบาดเจ็บอืม
แล้วต้องเข้าทางคดีทางกฎหมายมันมันผมคิดว่าทางผมไม่ทำเด็ดขาด อืม
แต่ก็ด้วยลำดับเหตุการณ์เอ่ยช่วงเวลาเอ่ยครับ
ทางตำรวจก็บอกว่าก็อยู่ในข่ายต้องสงสัยไงคะภรรยาของนายติโมกับน้องชายอะ
เขาก็เรียกไปสอบปากคำอะไรเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะแต่ว่าล่าสุด
ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชจับคนร้ายได้สองคน แต่สองคนนี้เขาให้การปฏิเสธนะคะ
นี่ค่ะคนหนึ่งจับได้ที่สงขลาอีกคนนึงจับได้ที่นครศรีธรรมราชนี่แหละ
คือตอนแรกตำรวจบอกว่าก็น่าจะเป็นคนในพื้นที่ที่ก่อเหตุนะคะอีกสองคนยังอยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดี
คาดว่ามีสี่คนไม่ได้มีแค่สามคนตำรวจบอกล่าสุดเนี่ยตำรวจบอกว่า
คนร้ายน่าจะเป็นกลุ่มที่ไปตัดกุญแจบ้านให้นายติโมในวันเกิดเหตุ
ตั้งแต่แรกเลยที่กลับไปบ้านแล้วบ้านติดป้ายขายถูกล็อกกุญแจ
นายติโมไปบอกเพื่อนบ้านแถวนั้นว่าเรียกช่างให้หน่อยมาตัดกุญแจจะได้เข้าบ้าน
ตำรวจก็เลยสงสัยว่าน่าจะเป็นกลุ่มคนที่มาตัดกุญแจนี่แหละอืม
แต่กลุ่มนี้มันจะรู้หรือเปล่าว่าเขามีเงินสองแสนห้า เพราะเขาได้เงินหลังจากนั้นนะ
หลังจากเข้าบ้านไปนะ หรือก็อาจจะแค่กะว่ายังไงก็จะมารักทรัพย์แน่
จังหวะได้เงินพอดีก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ